ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะมีเพจหลังคาแดงตีแผ่เนี่ย
เขาเอาคลิปมาลงเอาไว้บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเหยียบจมูกตำรวจหรือเปล่า
ห่างจากตู้ยามของตำรวจแค่ประมาณยี่สิบเมตร
ในพื้นที่บ่อวินที่ชนบุรีนะฮะไปเจอผู้หญิงออกมายืนขายบริการทางเพศ
ตอนกลางค่ำกลางคืน ไปดูนะฮะที่เขาไปสำรวจเส้นทางนะฮะ อืม
ทำอะไรได้มากครับ ได้หมดเลย เดียว ไม่
เดียว เบิ้ลได้ไหมครับ

พันร้อยพร้อมห้องเลยครับ ใช่
นี่ค่ะคือลักษณะการพูดคุยก็ต่อรองราคาในการขายบริการทางเพศ
ที่เขาลงพื้นที่ไปสำรวจเนี่ยเขาบอกว่า
เนี่ยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ห่างจากป้อมตำรวจสพบวินแค่ยี่สิบเมตร
จากคลิปจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยจะเห็นว่าเขาเริ่มถ่ายจากป้อมตำรวจสพบวินเลย

อ่าแล้วก็ขับรถเข้าไปเรื่อย
แล้วก็จะไปเจอ เหมือนกับเป็นแถวแถวหน้า สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลบ่อวินอำเภอบ่อวินจังหวัดชนบุรี

จะมีหญิงสาวแต่งกายลักษณะแบบนี้

ก็เหมือนที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นะฮะ

ในกลุ่มนักเที่ยวเนี่ยนะที่เป็นนักเที่ยวนะ
เขาบอกนี่คือแยกปากร่วมตัดสะพานสี่
เราก็เลยลองไปสำรวจตรงนี้หน่อยนะฮะ
ว่าเออมันมีแบบนี้จริงหรือไม่อย่างไร
เป็นอาคารพาณิชย์หลายคูหานะครับ

ดูเงียบเงียบเหงาเหงาเงียบสงบ
แต่กลางคืนเนี่ยเขาจะมีสถานบันเทิง

นี่ผ่านป้อมแล้ว

ที่เพจหลังคาแดงตีแผ่เขาบอก
กลางคืนเนี่ยแถวร้านคาราโอเกะ

จะมีหญิงสาวออกมานั่งอยู่แถวหน้าร้าน

ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ เห็นไหม
ซึ่งมันใกล้ป้อมตำรวจมากค่ะ

เขาว่ายังไงลองฟังนะฮะ ไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้ไม่มีการค้าประเวณีไม่มีนะ ร้านนู้นไม่มีค่ะ เออแล้ว
มีการมาโบกไม้โบกมือตอนคืน

นะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่กะรอกลางคืน อ๋อ ค่ะ แต่แต่พี่
พี่เคยเห็นไหมว่ามีการมาโบกไม้โบกมือกลางคืน แถวเนี้ยเหรอ พี่ก็ไม่รู้อะพี่เพิ่งอยู่ใหม่นะพี่ พี่ก็ไม่ได้รู้ว่าจะเออเขามาโบกไม้โบกมือตอนกลางคืนไหม อ่าฮะ
ที่แถวนี้มีร้านคาราโอเกะตรงไหมครับ?
ไม่มีครับไม่เคยเห็นครับเหรอ
แล้วอย่างที่ข่าวมันลงว่ามีการค้าประเวณีเป็นไงบ้างอะพี่

อ๋อ หลังจากที่ผ่านช่วงโควิดมาก็ไม่มีร้านตรงนี้ร้านเปิดเลยใช่ไหมพี่?